พาไปที่จังหวัดชัยนาธชอบกันไหมคะชอบทานไหมกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง
อ่าพอทานได้ กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งแล้วก็เผือกปิ้งแต่เผือกเผือกเผือกด้วย
พี่ชอบแบบที่มันไม่ราดน้ำเชื่อมนะ อ๋อ ชอบชอบสุกหามไหม อ่า
พาไปเลยค่ะ ใครที่อยู่ชัยนาธใครที่ต้องผ่านชัยนาธ ครับ
ต้องแวะไปทานนะคะ ไปทานกล้วยปิ้งป้าสมค่ะ ครับ
อยู่คู่กับเมืองชัยนาธมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วเห็นไหม
น้ำจิ้มเนี่ยต้องบอกว่าทีเด็ดภูทรเลยนะแล้วกล้วยเนี่ยต้องเลือกแบบ
ชนิดที่ว่าเป็นกล้วยน้ำว้าขาวหำ แล้วทับให้มันแบนๆนิดนึงนะ
นั่นแหละค่ะฟินเวอร์คือส่วนตัวดิฉันชอบทานกล้วยปิ้งไง
บ่อยมากทานแทบทุกวันเลยนะคะอยากไปทานป้าสมจ๋า
วันหนึ่งหนูจะไปทานของป้าให้ได้ค่ะ ร้านกล้วยปิ้งป้าสมนะคะ จ้ะ
เป็นร้านชื่อดังของเมืองชัยนาธค่ะแต่ละวันจะบอกว่ามีลูกค้านะ
ยืนรอคิวเพื่อซื้อกล้วยปิ้งอย่างคึกคักลูกค้าทุกคนบอกว่าติดใจนะ
ติดใจตราตรึงในรสชาติของกล้วยปิ้งที่นี่ราคาก็ไม่แพงด้วย
ลูกยี่สิบบาทก็ตกละลูกละสี่บาทนะคะ ป้าสมเนี่ยอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะคะ
บอกว่าขายกล้วยปิ้งมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าขาประจำ
ขาประจำเนี่ยเขากินกันแบบหลักสิบปีนะ นะคะส่วนที่เด็ดที่ลูกค้าติดใจก็คือรสชาติของน้ำจิ้มที่รสหวานมันเค็มพอดีพอดีค่ะแบบอืม
กลมกล่อมนะคะ มีส่วนผสม สาม อย่างคือหัวกะทิเกลือแล้วก็น้ำตาล ผสมกันในอัตราส่วนที่เป็นสูตรเฉพาะของป้าสมเอง ในส่วนของกล้วยเนี่ยก็จะเลือกใช้กล้วยน้ำว้าขาวที่มีขนาดลูกใกล้เคียงกัน มีความห่าม โดยจะเอาขึ้นปิ้งบนเตาถ่านแล้วค่อยๆ พลิกไปกลับด้านไปกลับด้านมาสม่ำเสมอแบบนี้จนกล้วยสุกได้ที่ โดยสูตรการปิ้งของป้าสมเนี่ยจะไม่เหมือนกับร้านทั่วไปนะ ก็คือป้าจะไม่ทาหรือว่าชุบน้ำจิ้มไปด้วยบางร้านเขาชุบไปด้วยครับ
ร้านตั้งอยู่ริมถนนพรมประเสริฐตรงข้ามกับโรงเรียนจีนในตัวเมืองชัยนาทจ้ะ
ผสมอยากกินทำยังไงดี